เรื่องนี้หน่อยดีกว่าค่ะมากันสองคนคือว่าเป็นแฝดด้วย
ขอตังค์ยี่สิบสิจะเอาไปซื้อเหล้าให้พ่อ
แต่ทีนี้พอไม่ได้ตังค์ยี่สิบนี่ซัดจนน่วม
แล้วรู้ไหมคนที่โดนซัดคือใคร

พระอีกรูปที่มาห้ามคือโดนต่อยจนปากฉีก
เพราะว่าสองคนนี้ที่มามีสนับมือด้วยค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เหตุการณ์นี้โอ้โห
มาขอตังค์หลวงพ่อพอไม่ให้ก็มาทำร้ายร่างกายแบบนี้นะคะ
เที่ยงเที่ยงเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ในกล้องวงจรปิด
ตรงหน้ากุฏิรองเจ้าอาวาสวัดในอำเภอโพทองจับภาพได้
หลวงพ่อต่อเนี่ยเดินเข้าไปในกุฏินะแล้วก็มีกู้ชีพ
นำรถพยาบาลมารับตัวหลวงพ่อต่อก็ออกมาจากกุฏิค่ะ
คุณผู้ชมนี่อันนี้คือหลวงพ่อต่อที่เดินเข้าไปนะคะ
แล้วจะบอกว่าสภาพของหลวงพ่อต่อเนี่ย
เบ้าตาซ้ายคิ้วซ้ายแตกหน้านี่เปื้อนเลือดไปหมดเลย
มีรอยฟกช้ำตามร่างกายนี่ค่ะโอ้โห
เบลอไว้นี่ยังเข้าใจเลยว่าสภาพรอยแผลที่หน้าเป็นยังไงนะคะ
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ไม่ใช่แค่หลวงพ่อต่อนะยังมีพระอีกรูปหนึ่ง
พระอภิรักษ์วัยสามสิบสามปีก็จำวัดอยู่กุฏิเดียวกันค่ะ
สภาพคือ โอ้โห
คือแก้มโยขนาดนี้อันนี้ไม่ได้ผ่าฟันคุดไม่ได้อะไรนะคุณผู้ชม
แต่เพราะว่าแผลเป็นแผลฉีกขาดตรงปาก
แล้วหน้าตานี่บวมช้ำเพราะอะไรล่ะ
ที่ต้องเย็บปากเนี่ยเย็บปากเก้าเข็มเพราะไปโดนสนับมือเข้า

สองคนที่ทำเนี่ยนะคะเขาเป็นแฝดกัน

แล้วโป้กับปองเนี่ยมาหาหลวงพ่อเต่าก่อน
ทีนี้พอมาถึงปั๊บเนี่ยขอตังค์ยี่สิบ
โป้กับปองอ้างว่าจะเอาไปซื้อเหล้าให้พ่อ
แต่พอหลวงพ่อไม่ให้เท่านั้นแหละโอ้โห มารุมทำร้ายแบบนี้เลยลองฟังพระอภิรักษ์พระอภิรักษ์นี่คือพระที่มาห้ามนะคะ อาตมาเดินไปดูท่านต่อนอนจมกองเลือด
เขา เขาก็เลยหันกลับมาต่อยอาตมา แต่เหมือนจะเป็นสนับมือนะโยม เพราะบาดแผลมันฉีกขาดทะลุเป็นสองรูเข้าไป
โยมสองคนที่ทำร้ายพระ มาทวงขอเงินที่พระ
ต่อ เป็นจำนวน ยี่สิบ
บาท บอกจะเอาเงินไปซื้อเหล้าให้พ่อ
นี่ค่ะเห็นไหม โอ้โหแล้วโยมมาทำกับพระแบบนี้
ใช่ค่ะถามว่าเนี่ยโป้กับปองเนี่ยเป็นแฝดกันแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
โป้เนี่ยนะคนพี่นะแฝดพี่
เพิ่งกลับจากทหารมาไปเป็นทหารมา
แล้วก็ปองเนี่ยปองคือแฝดน้องเคยบวชเนรอยู่ที่วัดนี้แหละ
แล้วตำรวจไปตรวจสอบไปเจอรถจักรยาน
ไปเจอเสื้อผ้าของโป้กับปองอยู่ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเนี่ยนะคะ
แล้วถามว่าตอนนี้นี่อันนี้จักรยานนะและอันนี้เป็นเสื้อผ้าค่ะ
ถามว่าอาการของหลวงพ่อต่อตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องนอนรักษาตัวหนึ่งคืนนะคะก่อนจะกลับได้
แล้วก็ลาศิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถามว่าอ้าวเกี่ยวข้องกับโดนโดนทำร้ายแบบนี้หรือเปล่า
หลวงพ่อตอบบอกว่าอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวกับคดีนะ
เพราะว่าจริงมีกำหนดลาศิกขาไว้ก่อนหน้าอยู่แล้ว

ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการ
นักข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของโป้กับปองนะ
เจอป้ายเดี๋ยวเอาให้คุณผู้ชมอ่านดีกว่า
ป้ายที่อยู่หน้าบ้านนะคะติดเอาไว้
ติดป้ายว่าบ้านกันภัย ติดอยู่หน้าบ้านนะ
แล้วถามว่าอ้าวเจอไหมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมโป้กับปอง
อยู่ในบ้าน โวยวายไม่ให้สัมภาษณ์ค่ะ

ใช่ค่ะจะขอสัมภาษณ์ก็ไม่ยอม
จริงเดี๋ยวมันจะเป็นเสียงเขาโวยวายนะ
พ่อของโป้กับปองบอกว่าอ๋อลูกผมเกิดอุบัติเหตุรถล้ม
เดี๋ยวรอให้หายดีก่อนนะถึงจะพาไปหาตำรวจนะ
นี่แหละค่ะที่นักข่าวไปตามมาล่าสุดนะคะครับ